เดี๋ยวจะกลับมาดูที่กรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
ถูกต้องค่ะบรรยากาศตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย
ที่กีฬาเวทเนี่ยก็เต็มไปด้วยความคึกคักเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครแต่ละพรรคเนี่ยก็เดินทางมา
บางคนเนี่ยมาตั้งแต่เช้าตรู่ ตีสี่ยี่สิบก็มาแล้วอะค่ะ ใช่ฮะ
คือเป็นผู้สมัครจากรวมพลังประชาชาติไทยนั่นเองนะคะ
รวมถึงวันนี้เรายังได้เห็นแกนนำพักการเมืองต่าง
ก็เดินทางมามานำทีมผู้สมัครมาด้วยตัวเองเลยนะคะ
ทยอยเรียงรายกันมานะฮะสำหรับแก่นำพักนะครับ
คือเรียกว่าเมื่อเช้าเนี่ยคึกคักตั้งแต่ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนเลย

นำพักการเมืองเขาก็เดินทางมาตั้งแต่เช้ามืด
มีป้ายผู้สมัครป้ายไฟมาให้กำลังใจ
แล้วเมื่อเช้านี้ไม่มีขบวนแห่เสียงดัง
ไม่ได้ส่งเสียงเชียร์เหมือนที่ผ่านมา
เพื่อเป็นการป้องกันการทำผิดกฎหมาย
ที่ห้ามหาเสียงในลักษณะที่เป็นงานรื่นเริงมหรสพ

ใช่จริงช่วงนี้ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะ
มังกรทองเชิดสิงโตอะไรนี้ไม่มีครับ
ใช่ค่ะ ส่วนผู้สมัครแล้วก็แกนนำพรรคบางส่วน
ก็เดินทางมาตั้งแต่ตีสี่ยี่สิบ
แต่ว่าจะคึกคักก็ช่วงฟ้าสว่างแล้ว

หัวหน้าพักการเมืองแกนนำคนสำคัญก็เดินทางมา
นำทีมผู้สมัครสอสอเข้ายื่นใบสมัคร
อย่างนายอภิษฎเวชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะครับ
ก็มีการนัดรวมตัวกับผู้สมัครบริเวณด้านหน้า
คือไปนัดรวมตัวกันที่สำนักงานเขตดินแดนนะครับ

สื่อให้ความสนใจเยอะเลยทั้งสื่อไทยแล้วก็สื่อต่างประเทศนะครับ
จนมาถึงบริเวณหน้าอาคารกีฬาเวทสองเนี่ย
โอ้ สื่อมวลชนรุมเต็มไปหมดนะครับ
ทีนี้ตอนที่สื่อทำข่าวอยู่ก็มองซ้ายมองขวาก็ใจหนึ่งก็ลุ้นนะ
ว่าเอ๊ะแล้วคุณหญิงหน่อยล่ะคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ล่ะ
เพราะว่ารถตรงดินแดงคุณผู้ชมมันติดมากเมื่อเช้า
ก็เลยลุ้นว่าจะมาทันเวลาหรือไม่
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะทางคุณหญิงสุดารัฐเนี่ย
ก็มาเป็นกองเชียร์มาให้กำลังใจ
แต่ว่าการจราจรติดขัดไงก็เลยต้องใช้รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย
นั่งซ้อนวินเข้ามาเลยนะคะซ้อนมอเตอร์ไซค์เข้ามา
แล้วก็ยังช่วยเก็บรองเท้าของผู้สื่อข่าว
เพราะผู้สื่อข่าวก็ไปกองทัพสื่อก็เยอะ
แล้วก็เบียดเสียดกันสัมภาษณ์จนรองเท้าผู้สื่อข่าวหลุดเลยนะคะ
ใช่ครับเมื่อเช้าคนเยอะจริงนะครับ
ก็คุณอภิษฎเวชาชีวะพอมาถึง
ก็มาให้สัมภาษณ์กับคุณสุภาพคลี่ขจายและคุณเขมสอนหนูขาว
จากนั้นก็เชิญนี่แหละครับคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์จากเพื่อไทย
มาให้สัมภาษณ์ต่อเลยนะฮะเหมือนขึ้นเวทีย่อยของไทยรัฐของเรา
ก่อนที่จะพาลูกทีมไปสมัครสอสอนะครับ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
เพราะเป็นนโยบายที่จะผลักดันให้ถูกกฎหมาย
ทำให้เดินทางมาเกือบใกล้เวลารับสมัคร
คุณอนุทินเขานัดทีมมาแบบนี้บอกว่า
นี่เราจะไม่มีขบวนแห่เราจะไม่ใช้รถ
เราจะช่วยกันลดมลพิษในวันสมัครสอสอนะครับ
ในขณะที่ผู้สมัครและกองเชียร์ก็เดินทางมาคอย
ตั้งแต่เช้ามืดตอนนี้ภูมิใจไทยก็บุกพื้นที่กรุงเทพเหมือนกันนะครับ
ทีนี้เรามาดูการเดินทางมาด้วยรถบัสหน่อยละกันค่ะ
พรรคพลังประชารัฐนำโดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรค
แล้วก็นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคเนี่ยนะคะ
ก็นี่เลยเดินทางมาถึงด้วยรถบัสนะคะ
แล้วก็หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหัวหน้าพัก

หม่อมเต่านะฮะ ใช่มาแบบมีการคล้องผ้าขาวม้า
เอามาส่งผู้เข้าสมัครเลยนะคะ
เพราะว่าพักนี้เขาก็ชูนโยบาย
การพัฒนาและการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็แกนนำบางพรรคอะค่ะก็เข้าไปภายในอาคารกีฬาเวทเกือบใกล้เวลาที่จะรับสมัครแล้ว ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมบรรยากาศด้านหน้าอาคารกีฬาเวทเนี่ยนะ
ก็จะมีกองทัพผู้สื่อข่าว
มาจัดรายการกันสดนอกสถานที่หลายช่องเลย
แล้วก็ดึงตัวว่าที่ผู้สมัครไปสัมภาษณ์กัน
รวมถึงไทยรัฐทีวีของเราด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งอย่าง หนึ่ง ใน คน ที่ เป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นสีสันเหมือนกันนะนี่เลยค่ะ นายกรอบนี้มี สองแบบเท่านั้นไม่มีแบบอื่นนะ ครับ ไม่ได้อยู่ในระบบ ครับ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะหัวหน้าพักอนาคตใหม่

รวมกลุ่มกันมารถเมย์นะฮะจากที่ซัมมิตนะครับ
ตึกซัมมิตเขาไปรวมที่นั่นก่อนแล้วก็ขึ้นรถเมย์กันมานะฮะ
แล้วก็สื่อไปดักรอตั้งแต่ยังไม่ก้าวเท้าลงจากรถเมย์เลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นพักน้องใหม่ที่ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมเราไปดูเรื่องของการแต่งกายกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าดูสิคะบางพักเนี่ยเขาก็แต่งด้วยชุดแฟนซี
เดินทางมาสมัครลงรับเลือกตั้งสอสอ
อย่างผู้สมัครของพักประชาชาติก็แต่งด้วยชุดไทยแบบนี้สีเหลืองนะคะ

อันนี้เขาแต่งกายด้วยชุดคาวบอยและหน้ากากที่ใส่เนี่ยเป็นหน้ากากปราบโกงนะคุณ
ปราบโปรงนะฮะนี่คือทั้งแก่นำแล้วก็สีสันนะครับ
ในการรับสมัครสอสอกอทมวันแรกนะครับ